เอาไปที่ไหนไปที่ร้อยเอ็ดไหม งั้นพาไปเลยครับจะพาไปทานบราวนี่ข้าวหอมมะลิหนึ่งเดียวในไทยครับ จ้า
กวนอย่างนี้นี่ยังไม่ทันจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง
ก็อยากจะลองชิมแล้วอะ เดี๋ยวนะคือที่กวนขนมหรือคุณ
เฮ้ยขนมจ้าแต่ผมอาจจะมียียวนกวนใจนิดหน่อย จ้า
คุณผู้ชมบราวนี่ที่เห็นคือบราวนี่ข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้รสโกโก้

บอกเลยนะไอ้ตอนกวนอยู่เป็นผมผมจะเอานิ้วจิ้มแล้วก็ลองชิมนะ
ใช่เอานิ้วต้อย ช็อกโกแลต
เอานิ้วต้อย อย่างที่ น้องใบตองบอก อะ เอ อแล้วก็ดูดจุ๊บๆค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คือความพิเศษจริงทางร้านเขาตีแป้งข้าวหอมมะลิ
สมกับช็อกโกแลตสูตรพิเศษของทางร้านอบให้สุกนะฮะ
รสชาติก็คือบราวนี่นั่นแหละส่วนนี้ก็คือบราวนี่ชาเขียว
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้น่ากินน่าทานมาก
บอกเลยว่ามีหลายมุมให้ได้เลือกสรรอยากจะไปถ่ายรูปเพื่อลงสตอรี่ตรงไหนแล้วแต่สวยหมดแล้วครับจ้า
ไปถามเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านมาสามปี
เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดไงครับ
และเป็นการส่งเสริมและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีก
ด้วย ถือว่าเป็นการต่อยอดและยกระดับข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับ สวัสดีครับแฟนๆตลอดข่าวทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหอมมะลิสตอรี่ครับผมอ่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพียงแค่ทุกท่านสั่งซื้อ หอมมะลิบราวนี่ครบ สาม
กล่องขึ้นไปนะครับ ทางร้านจะส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ย้ำนะครับภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ภายในวันนี้นะครับ
ส่งฟรี สาม กล่องขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ ส่งฟรีเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะ ไม่ว่าสั่งไหม
คุณอยู่จังหวัดไหนคุณโทรไปสั่งได้
หรือถ้าคุณจะเข้าไปดูภาพ

อันนี้ผมย้ำนะคุณผู้ชมลองพิมพ์ตามไปนะ

มันเสิร์ชเจอแล้วไปลองหาดูในนั้นนะครับ

ลองดู เจอไหม เจอแล้ว เจอแล้ว

มีหลายอย่างนะคุณลองเข้าไปดู หอมมะลิ

สามกล่องพอดีเลยสั่งให้หน่อยมีของคุณ

ไม่ได้สิทธิ์เท่ากันทุกคน ไม่น่าคบหาก็ตรงนี้แหละเอาจริง

มีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันนะคะ